คุณผู้ชมไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะมีชายวัยยี่สิบสี่ปีคนนึงค่ะ
เดี่ยวเข้าไปในธนาคารยื่นกระดาษให้กับพนักงานบอก
เงียบเงียบผมมีปืนส่งเงินมาพนักงานก็ตกใจนะคะ
เขาก็อาศัยจังหวะที่พนักงานตกใจเนี่ยปีนข้ามเคาน์เตอร์มา
แล้วก็เปิดลิ้นชักเนี่ยค่ะเอื้อมมือมาเปิดลิ้นชักแล้วก็หยิบเงินไปเลย
ได้เงินสดไปเนี่ยหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบบาทนะคะ
โดยธนาคารเนี่ยเป็นธนาคารไทยพาณิชย์สาขาถนนโชตนาขาเข้าเมืองเชียงใหม่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นถ้าดูเวลาตามกล้องวงจรปิดก็คือบ่ายสามโมงยี่สิบห้านาที
เป็นเวลาที่ธนาคารใกล้จะปิดแล้วนะคะ
ทีนี้จังหวะที่เขาจะวิ่งออกไปเนี่ยทางรปภของธนาคารก็พยายามที่จะกันตัวเอาไว้
พยายามจะต่อสู้นะคะแต่ผู้ชายคนนี้พูดกับยามบอกว่า
ผมมาปล้นไม่ต้องการทำร้ายใครเปิดประตูให้ผม
แล้วทำมือกุมกระเป๋าเหมือนแบบหยิบปืนมาด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
ทางรปภก็เลยต้องเปิดประตูให้ออกไปนะคะแต่อย่างที่เราเคยอ่านข่าวกันมานั่นแหละค่ะ
ปล้นร้านทองก็ดีปล้นธนาคารก็ดีไม่เคยรอดสักรายนะคะ
สามชั่วโมงครึ่งผ่านไปตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะ
ชื่อนายกสิกรวงนครหรือในมิวนะคะ ไปเนี่ยเจอของกลางทั้งกระเป๋าสะพายคอนเวิร์ตสีขาวที่ใช้ก่อเหตุ
เงินสดจำนวนนึงแต่ว่าไม่ครบจำนวนที่ได้ไปนะคะซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงค่ะ
ปืนผมมีปืนแล้วยังไงต่อแค่นี้ครับไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เป็นเงินที่ได้จากการไปก่อเหตุมาใช่ไหมครับ
อันนี้เหลืออยู่บางส่วน แล้วก็อีกอีกอีกอีกอีกส่วนหนึ่งนี่
เขาบอกว่าสาเหตุการก่อเหตุก็คือทำงานอยู่กรุงเทพติดคือหมายถึงว่าติดสถานการณ์โควิด

แล้วอยากได้เงินไปใช้หนี้และส่งให้แฟน

ล้นธนาคารดีกว่าจอดรถแล้วก็ข้ามถนนมาปล้นเลย